ส่วนเจ้าทุกข์คนนี้แจ้งไปที่สายใหม่ต้องรอดครับ
บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาถูกรถหรูชนฮะ
รถเนี่ยราคาหลักล้านหลายล้านแต่ทำไมเขาขอเรียกร้องค่าเสียหาย เจ็ดหมื่น บาท
คือบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่าย
แล้วคนที่ชนเนี่ยเห็นว่าเป็นดาราอาวุโสชื่อดังด้วยนะครับ

เพราะเขาเปิดใจคุยกับไทยรัฐนิวโชว์แล้วด้วย

ไปดูหลักฐานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยครับ

โมงครึ่งห้าพฤศจิกายน
คนเจ็บชื่อว่านายสุพรอายุหกสิบเอ็ดปี

ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านที่บางบัวทองนนทบุรี
ใช้ถนนราชพฤกษ์จากตลิ่งชันมุ่งหน้ารัฐนาธิเบศ
ตรงนี้คือทางลอดใต้วงเวียนพระราม๕
ก็ขี่มาอยู่ดีที่เลนกลางนะฮะ
ปรากฏว่ารถตู้หรูสีดำเนี่ยนะครับจากเลนขวาเขาเปลี่ยนมาเลนกลาง

มอเตอร์ไซค์เขาสะบัดแล้วก็ล้ม
คู่กรณีก็คือคนที่ขับรถตู้คันสีดำนี้

นะเนี่ยเหยียบเบรกแป๊บหนึ่งเนี่ยแตะไฟขึ้นแล้ว

จนกระทั่งพลเมืองดีตามไปเจอ
ฮะห่างออกไปสองกิโลครับจึงหยุดรถแล้วยอมพูดคุย
ตอนแรกมีข่าวออกมาบอกว่าเป็นดาราอาวุโส
ยังไม่ยอมเปิดเผยว่าเป็นชื่อใครนามสกุลอะไร
แล้วก็บอกแค่ว่าเล่นละครจากวง
เจ้าตัวบอกตอนนั้นบอกว่าอย่าแจ้งตำรวจได้ไหมไม่อยากเป็นข่าว
เดี๋ยวให้ไปรักษาก่อนแล้วเดี๋ยวรับผิดชอบภายหลัง
ตอนนั้นก็เลยคิดว่าโอเคเขารับปากมาแบบนี้

ก็เห็นหน้าบนหน้าจอโทรทัศน์ตอนเช้า
หลายบ้านตื่นมาเปิดดูละครจากจากวงวงละครพื้นบ้าน
ก็จะคุ้นหน้ากันดี ก็คงรับผิดชอบแหละ
เห็นว่าเป็นคนมีชื่อเสียงแต่สุดท้ายปรากฏว่า
มันเกิดเรื่องราวที่ทำให้คนเจ็บไม่สบายใจฮะ
เพราะระหว่างรักษาอาการบาดแผลถลอก
มีทั้งที่แขนที่ขาข้อศอกกระดูกโผล่อีก
ไปที่โรงพยาบาลเอกชนเขาไม่เคยมาเยี่ยมเลยนะฮะ
ฝั่งคนชนเนี่ยลูกสาวโทรไปถามเรื่องเงินค่ารักษาพยาบาล

งวดแรกที่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ฝั่งคนชนบอกว่าโอ๊ยนี่คุณหัวหมอนี่
ทำไมไม่ไปโรงพยาบาลรัฐอะคุณเข้าโรงพยาบาลเอกชนทำไมอะ
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าคุณจะเรียกเงินเยอะแบบนี้ไปฟ้องเลย
ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายแต่ระวังจะไม่ได้อะไรเลยนะ
เรื่องนี้ตำรวจบางกรวยครับได้มีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกันห้าครั้ง
ครั้งแรกฝั่งคนชนคู่กรณีไม่มาฮะ ค่ะ
ตำรวจเลยบอกว่าถ้าคุณไม่มานี่เรียกนะ
ถ้าไม่มาแล้วเดี๋ยวจะจับแล้วนะจะออกหมายจับนะฮะ
เขาเลยยอมมายอมมาเสร็จปั๊บอ้างว่าจะจ่ายให้สามหมื่น
แต่สุดท้ายตกลงกันไม่ได้เพราะฝั่งคนเจ็บ
เขาบอกว่าอย่างนี้ สามหมื่น มันจะพออะไร

ค่ารักษาพยาบาลอีก ห้าหมื่น รวมแล้วตัวเลขคือ
บรรทัศน์สีดำด้านล่าง เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ
ติดต่อเท่าไหร่ปิดเครื่องโทรศัพท์ปิดหนีเลยฮะ
เขาก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมลองฟังครับ
คล้ายแบบว่ารถปูนน้ำปูนมัน
มันคงหกมาจากรถนะฮะ ครับ มันก็นอนอยู่ทางฝั่งซ้าย

แต่ก็ทางซ้ายของฝั่งเลนกลางนะครับ
ก็ออกมาสักพักหนึ่งก็มารู้สึกว่า

เราก็ไปนอนอยู่ข้างทางเลยครับ ครับอืม

มีคนตะโกนว่าเฮ้ยมันชนแล้วหนีนี่ว่ะ
เขาก็มีคนตามไปคนสองคนครับ

ไปเจอคู่กรณีแล้วเราไปเจอเราไปเห็นใครอะครับ
คือดาราอาวุโสเล่นจากจากวงวงอะครับ
เขาก็ยืนรออยู่หลังรถ

อย่าแจ้งความนะผมไม่อยากเป็นข่าว

ผมก็เงยหน้ามองผมก็คุ้นผมบอกอ๋อครับ

แล้วก็พอเขาบอกว่าเล่นละครจากวง
ถึงบางอ้อเพราะเขาคือคนนี้ครับคุณผู้ชม

เราจะคุ้นหน้าเราโตมากับละครพื้นบ้านใช่ไหมครับ

คุณธรรมศักดิ์สุริยนต์ครับคู่กรณี

ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะให้ฟังเขาเปิดใจกับไทยรัฐนิวโชว์ด้วย
แต่ทางด้านคุณเอกพบเหลืองประเสริฐเมื่อกี้นี้คนที่ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าเดี๋ยวประสานไปที่ผู้กำกับการโรงพักบางกรวย
ถามเรื่องคดีหน่อยความคืบหน้าเป็นยังไง
เบื้องต้นเห็นว่าแจ้งสองข้อหากับดาราอาวุโส คุณธรรมศักดิ์
ก็คือขับรถโดยประมาททำให้คนอื่นบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหาย

เรื่องทางคดีก็ว่ากันไปส่วนค่ารับผิดชอบเยียวยาอะไรต่าง
ก็อยากจะให้เขาใช้จ่ายตรงจุดนี้หน่อย
คือรับผิดชอบหน่อยไม่ใช่ว่าเงียบหายไป

ฟังความในด้านคุณธรรมศักดิ์สุริยนต์ครับดาราอาวุโสคู่กรณีเขาชี้แจง
เขาพร้อมเยียวยาคนเจ็บนะฮะ
หลังก่อเหตุทางประกันรถยนต์ที่ดูแลเรื่องการรักษาความเสียหาย
เขาดูแลตรงจุดนี้ประสานแล้ว
เรื่องการจ่ายค่าสินไหมค่าทำขวัญพร้อมจะจ่ายให้ ห้าหมื่น บาท
มันมีประเด็นติดอยู่นิดหนึ่งก็คือ
ฝ่ายนั้นเรียกร้องมากกว่านั้นมากกว่า ห้าหมื่น
อ้างว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้เขาเสียโอกาสในการรับงานทำงาน
เฉลี่ยแล้วประมาณ สองพัน บาทต่อวัน
คุณธรรมศักดิ์ดาราอาวุโสที่ถูกพาดพิงฝั่งคู่กรณีเลยชี้แจงแบบนี้
ฮะ ให้เขาห้าหมื่นวันถ้ามันจบก็จบไปแล้ว แต่เขาไม่จะเอาแสนนึงเรารับผิดชอบเขาบุญแล้วก็คือว่าเอาค่าประกัน เรามีประกัน อืม
รบก็เขาก็ออกแต่จะไม่พอแต่เพราะประกันมันให้น้อย แต่ก็จะเอาเยอะถ้าวันนั้นมันคุยกันจบก็คือห้าหมื่นเนี่ยมันจบแล้วก็ครับ
คือว่า ค่าซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อะสองสามหมื่นอะแค่นั้นอะมันมันล้มไปแค่นั้นอะไม่ได้ชนนะมันเฉียวไม่รู้เขา
เฉียวผมหรือผมเฉียวเขาเราก็อยากให้อยู่แล้วเราไม่อยากมีเรื่องมีปัญหาเราก็ไม่ใช่คนรวย
แล้วก็นักแสดงตัวประกอบเฉียวไปแค่นี้จะเอาจะเป็นแสนเงี้ยไม่ไหว อ้าวนี่คือในมุมของคุณธรรมศักดิ์ก็ชี้แจงว่าคือถ้า

ก็เป็นแค่ดาราตัวประกอบนี่ก็คือคำชี้แจงล่าสุด
เดี๋ยวบทสรุปเรื่องนี้เป็นอย่างไรมีความคืบหน้า